คุณค่ะในช่วงสดจริงถึงตัวนะคะ
วันนี้เราไปสดจริงถึงตัวของคุณเจมส์เรืองศักดิ์เลย
เธอนั้นนะคะเขาเนี่ยขอเปลี่ยนบทบาทละกันเป็นนักกีฬาไตรกีฬาค่ะ
ก็เลยขอไปเช็คความฟิตหน่อยละกันว่าหลังจากแต่งงานพี่จะฟิตหรือเปล่า
รวมถึงมาเปิดใจด้วยนะคะถึงบทบาทใหม่ไตรกีฬาค่ะเป็นนักกีฬาไตรกีฬา
แต่ว่ามีคนเมาส์คุณว่า ว่า
แหมตอนนี้ ทำเป็นนักกีฬาเนี่ยรุ่งแต่ สร้างภาพหรือเปล่า

สร้างภาพอีกครั้งหรือเปล่าไปติดตามกันเลยค่ะ

สองล้อคือรับน้ำหนักไม่ไหวหรือยังไง
พี่พี่เจมส์พี่เจมส์พี่เจมส์ครับพี่เจมส์ครับ
เอามา แล้ว พี่เจมส์ครับพี่เจมส์ สวัสดีครับ ฮัลโหล เอาละฮะ โอ้โหยังครับผม

หนูมาจากบันเทิงไทยรัฐสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ โอ้ อ๋อ เป็นไงวะ
นี่ไงคะทีมงานสดจริงถึงตัว
บุกไปหาเจมส์เรืองศักดิ์ในภาพลักษณ์ใหม่ค่ะ

พร้อมกับเปิดเผยถึงแรงบันดาลใจด้วย
หันมาออกกำลังกายอย่างจริงจัง
และทำให้ตัวเองนั้นสามารถเลิกบุหรี่ได้อย่างเด็ดขาด
เก่งจริงค่ะยกนิ้วให้เลยค่ะคุณเจมส์ค่ะ

คนมองว่าเจ้าตัวนั้นพยายามสร้างภาพลักษณ์ใหม่

เพราะว่างานในวงการบันเทิงเริ่มลดน้อยลงค่ะ

ก็ได้เป็นแรงบันดาลใจในการออกกำลังกาย

ตื่นแต่เช้าแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ จริง โอ้
จริงธรรมดาเช้ากว่านี้ด้วย
จริงประมาณสักหกโมงครึ่งอะไรอย่างนี้

เพราะว่าการซ้อมไตรกีฬามันใช้เวลาค่อนข้างเยอะ

อ๋อ อยากเลิกสูบบุหรี่ ก็เลยไป

พอเริ่มวิ่งมาราทอนเริ่มได้เห็นวงการวิ่ง
ก็เลยเริ่มเข้ามาสู่ไตรกีฬา
เพราะว่าอยากจะเอาชนะใจตัวเองให้ได้
เลิกสูบบุหรี่แล้วก็หันมาเล่นออกกำลังกาย
กลายเป็นแบบติดการออกกำลังกาย
โ หสุดยอดนะฮะก็น้ำหนัก นะครับที่เคยมีแบบน้ำหนักส่วนเกินก็ค่

คือถ้าเราสามารถเล่นไตรกีฬาได้เนี่ย

ทั้งวิ่งจักรยานแล้วก็ว่ายน้ำสามอย่างเนี่ย
ครับจักรยานห้าสิบกิโล
แล้วก็วิ่ง สิบกิโลแล้วว่ายน้ำประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร กิโลครึ่งครับ เออ
เจมส์ค่ะปัจจุบันนี้เนี่ยกระแสคลื่นลูกใหม่มาแรงเยอะมาก
แล้วก็แฟนบอกไม่ค่อยเห็นผลงานของพี่เจมส์สักเท่าไหร่เลย
แล้วก็มีกระแสออกมาว่าที่หันมาเป็นนักกีฬาแบบนี้
ต้องการที่จะสร้างกระแสสร้างภาพลักษณ์ให้กับตัวเองจริงหรือเปล่าคะ
ถ้าการสร้างภาพลักษณ์อันนี้หรือการสร้างกระแสนี้
มันทำให้คนสักหนึ่งคนที่ตามมาสามารถเลิกสูบบุหรี่ได้
หรือสามารถลุกขึ้นมากล้ามาเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยการออกกำลังกายได้
ผมยินดีที่จะสร้างภาพลักษณ์และยินดีที่จะให้คนมองแบบไหนก็ได้ครับ
เพราะชีวิตของมนุษย์ที่มันยอดเยี่ยมที่สุด
คือยืนเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนได้เนี่ยอันนี้เป็นชีวิตที่มีความสุขมากเลยครับ

แล้วก็ถือว่าเป็นผู้ชายที่คิดบวกมากเลยนะคะ

เพราะว่าการเลิกบุหรี่ด้วยการกีฬาถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างจริงค่ะคุณ
ใช่เพราะมันเป็นการทดสอบเรื่องของจิตใจ
สภาพจิตใจต้องเข้มแข็งแข็งแกร่งจริงนะคะ
ที่สำคัญสร้างภาพแบบนี้ดีกว่าไปสร้างภาพที่ไม่ดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แบบนี้เนี่ยน่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างน่าจะเป็นแรงบันดาลใจ
ให้กับใครหลายคนที่ตอนนี้อยากจะเลิกบุหรี่ก็ได้
แต่ว่าถ้าใครคิดถึงคุณเจมส์เรืองศักดิ์นะคะ
ไม่ต้องห่วงสิบห้าตุลาคมนี้เขากำลังจะมีคอนเสิร์ตค่ะ
ร่างทรงคนเขียนเพลงไปพบกับพี่เจมส์ได้นะคะคุณ
ใช่แล้วค่ะถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคลับของหนุ่มเจมส์